ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่โรงแรมและกาซิโนที่ฝั่งปลอยเปตกัมพูชาหน่อยนะฮะ
ว่าเรื่องการค้นหาเป็นยังไง สภาพของโรงแรมของคาซิโนที่เกิดเหตุ ค่ะ
การควบคุมเพลิงเป็นยังไงคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
อยู่ที่เกิดเหตุเลยนะครับจะรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสากู้ภัยของประเทศไทยเนี่ยยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่ประมาณสี่สิบนาย
นอนอยู่ที่ฝั่งของกัมพูชาเตรียมที่จะเริ่มค้นหาตั้งแต่หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้
ขณะเดียวกันด้วยความที่ตึกยังคงโน้มเอียงอยู่นะคะพี่อุ๋ยพี่มิ้วค่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงต้องเฝ้าระวังเพราะว่าอาคารสิบแปดชั้น
มีลักษณะของการโน้มเอียงที่เสี่ยงอันตราย
ขณะเดียวกันอาคารแปดชั้นได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ยังคงมีควันพวยพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายถึงว่าอาจจะเสี่ยงประทุขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด่านพรมแดนคลองลึกนะคะ
ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของดิฉันเราก็จะเห็นได้ว่า
ด้านหลังเนี่ยยังคงมีทางด้านของชาวกัมพูชานะคะ
ที่เดินทางกลับมาจากทางด้านของฝั่งไทย
ด้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณด้านขวา
ก็จะเป็นอาคารสิบแปดชั้นแต่ต้นไม้บังอยู่นะคะ
ตึกนี้จะค่อนข้างที่จะเอียงเสี่ยงอันตรายอย่างชัดเจน
บริเวณตรงกลางนั้นเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอาคารกาซิโน
กับอีกอาคารหนึ่งที่มีการเพลิงไหม้

ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเชื่อว่าภายในเนี่ยน่าจะมี
ทางด้านของผู้ที่สูญหายอยู่บริเวณด้านในด้วยนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาเนี่ย
เจ้าหน้าที่แจ้งกับทางด้านของสื่อมวลชนว่าควบคุมเพลิงได้แล้ว
เพราะว่าอาคารกาซิโนไดมอนด์ทั้งสามอาคาร
ต้องเฝ้าดูกันเพราะว่าอาคารสิบแปดชั้นล้ม

ขณะที่ทีมค้นหาผู้รอดชีวิตแล้วก็ร่างของผู้สูญหายจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้เช้านะคะจากการประเมินเชื่อว่าในอาคารดังกล่าวน่าจะมีผู้ที่อยู่ในเห
มีทั้งพนักงานชาวไทยกัมพูชาแล้วก็อินโดนีเซียมีนักท่องเที่ยวอยู่ในนั้นและในจำนวนนี้ถูกช่วยเหลือได้แล้ว
แต่ว่าบางส่วนก็ยังถูกระบุว่าเป็นผู้สูญหายอยู่ส่วนที่ยืนยันชัดเจนแล้วว่าเป็นคนไทย
ก็น่าจะเคลื่อนย้ายจากวัดตราดในประเทศกัมพูชา
ข้ามมายังฝั่งไทยได้เร็วที่สุดก็คือในวันพรุ่งนี้
ท่ามกลางการเฝ้ารอของกลุ่มญาตินะคะ ซึ่งนางสาวกิรติแก้ววัดอายุห้าสิบห้าปี
แม่ของนายวรวุฒิวีรศักดิ์หรือว่าน้องแม็กซ์นะคะเล่าว่า
ภูมิใจที่รู้ว่าลูกชายเสียสละช่วยเหลือหญิงท้องให้รอดชีวิต
ซึ่งก็เป็นความดีครั้งสุดท้ายแม้ว่าสุดท้ายแล้วน้องจะเสียชีวิตอย่างเศร้าสลด
นางกิรติก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือนำร่างของลูกชายเนี่ย
กลับมาโดยเร็วส่วนนี้ก็เป็นสร้อยพระสมเด็จ
ที่เป็นที่ละลึกสุดท้ายที่เพื่อนลูกชายนำมาให้
เป็นสร้อยของสามีที่ลูกให้ลูกชายไว้ติดตัวขณะที่กำลังหนีตาย
ลูกชายก็ถอดสร้อยเส้นนี้ให้กับเพื่อนสวมแล้วบอกว่าฝากมาให้แม่ดูแลให้ดี
ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็รอดชีวิตกลับมาแล้วก็นำพระมาให้กับคุณแม่ค่ะ

ช้ามันช้าเกินไป แล้วมันช่วง จะปีใหม่แล้วไง
มันช้ามันช้ามากอยากให้ผู้ว่าลงมาดู
ไม่ใช่เงียบกันอย่างนี้ทำงานอะไรกันอย่างนี้
แบบแม่แม่ไม่ปลื้มอะตรงนี้
แม่ขอให้หนูได้ออกมาเร็วนะลูก แม่คิดถึง
ไม่อยากเจอถึงจะไม่เจอตัวมันเป็นเป็นแค่ร่างก็ยังดี
ร่างที่ ที่ไม่มีลมหายใจแต่แม่ก็อยากเห็นหน้าลูกอีก
มีความชัดเจนจากร้อยตำรวจเอกกฤษณะเอี่ยมสะอาดรองสารวัตร
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว
ที่บอกว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากอาคารกาซิโน
ซึ่งเชื่อมกับอาคารสิบแปดชั้นมีนักท่องเที่ยวนักเล่น
และพนักงานวิ่งหนีขึ้นไปแล้วใช้ผ้าปูที่นอน
ผูกต่อกันแล้วโรยตัวลงมาจุดนี้ก็เลยทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิต
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะวันนี้ร้อยตำรวจเอกกฤษณะ
ยืนยันว่าเบื้องต้นยืนยันมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบเจ็ดคน
ยืนยันอัตลักษณ์แล้วสิบห้าคนเป็นชาวไทย
ส่วนอีกสองคนนั้นอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะ
ซึ่งญาติยังคงเข้ามาประสานงานอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าในส่วนของยอดผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ
ตอนนี้ยุติการค้นหาแล้วตั้งแต่เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา
เพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยที่อาคารเริ่มซุด
ยืนยันว่าร่างของผู้เสียชีวิตไม่นำมาฝั่งไทยในคืนนี้แน่นอน
เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของฝั่งกัมพูชาค่ะไปฟังเสียงค่ะ
ตัวอาคารโครงสร้างเนี่ยตอนนี้คือตอนที่ที่เราลงพื้นที่นะครับมันลั่นหลายครั้งแล้ว
เพราะว่าบางทีอาคารเพลิงไหม้ระดับสูง
ถ้าฉีดน้ำเข้ามากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ตึกถล่มได้
ล่าสุดเห็นทางกัมพูชายืนยันว่ายังไม่ให้นำร่างของคนไทย
กัมพูชาที่ตึกถล่มหรือไฟไหม้เนี่ยออกมาจากกัมพูชา
ณเวลานี้เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจ
ในเรื่องของระบบราชการนะครับเพราะว่า ทางกัมพูชาก็ต้อง
ออกใบรับรองการเสียชีวิตนะครับก็เหมือนประเทศไทยแล้วก็ต้อง
ออกใบรับรองการตายนะสถานทูตจะต้องยืนยันตัวบุคคลก่อนนะครับ
แล้วก็ถึงออกหนังสือเอกสารรับรองการเสียชีวิตแล้วถึงจะนำส่งศพได้ครับผม
เราได้สอบถามญาติบอกว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ผ่านพ้นปีใหม่แล้วจะไม่มีการจัดงานศพ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อได้รับร่างของผู้วัยชน
รับร่างของบุคคลอันเป็นที่รักก็จะต้องเร่งจัดงานศพในทันที
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจมากค่ะคุณอุ๋ยและคุณมิ้วค่ะ
ที่เขายังหาไม่เจอเนี่ยตอนนี้เขาประสานกันยังไง
หรือว่าเขามาแจ้งข้อมูลกันยังไงฮะ
ที่ฝั่งไทยเนี่ยมีศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้สูญหาย
ก็จะจากการสอบถามญาติบอกว่าจะต้องมีการนำเอกสารแจ้งการค้นหา
หรือว่าการรับร่างของผู้เสียชีวิตมาประสานที่ฝั่งไทยก่อน
จากนั้นฝั่งไทยก็จะนำเอกสารส่วนนี้นะคะส่งให้กับฝั่งของกัมพูชา
เพื่อที่จะให้มีการเซ็นทั้งสองฝ่ายในการนำร่างออกมา
แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้ถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่า
การนำร่างออกมาจากฝั่งกัมพูชาซึ่งตอนนี้ยืนยันว่าอยู่ที่วัดตรา
ซึ่งเป็นวัดไทยในกัมพูชาเนี่ยนะคะจะต้องมีขั้นตอนพอสมควร
เพราะฉะนั้นเก้าโมงสิบโมงวันพรุ่งนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาค่ะ

อย่างตอนนี้เขาสามารถทางกัมพูชาเขาสามารถสรุปได้หรือยังครับว่า
ในตึกในอาคารทั้งหมดสามอาคารที่เกิดเหตุเนี่ย
มีคนอยู่กี่คนแล้วยังหายกี่คน
เอาละตัวเลขของผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บอะไรตรงนี้
อาจจะอาจจะยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนไม่คงที่แต่ว่าผู้สูญหายอย่างเงี้ย
เขาสามารถสรุปได้ยังว่าหายไปกี่คนฮะเนี่ย
เขาใช้คำว่าอย่างต่ำห้าร้อยคน
จากข้อมูลที่สอบถามพนักงานที่อยู่ภายในกาซิโนทำงานที่นั่น
บอกว่ามีทั้งพนักงานมีนักท่องเที่ยว
มีทั้งคนกัมพูชาคนไทยคนอินโดประมาณห้าร้อยคน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการยืนยันตัวตนยังไม่สามารถทำได้เพราะว่า
ภายในอาคารที่มีการโน้มเอียง
ภายในอาคารที่ยังคงมีการประทุขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง

คืนนี้จะไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปค้นหาผู้สูญหายเพิ่มเติม
เนื่องจากว่าเกรงอันตรายขั้นตอนต่างจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
ก็คือในวันพรุ่งนี้เช้าเวลาหกนาฬิกาแต่ว่าจะให้กู้ภัยฝั่งไทยเนี่ยข้ามมายังฝั่ง
พูชาได้ในเวลาแปดนาฬิกาค่ะ ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณวิมลวันบอกว่าโอ้โหห้าร้อยคนเนี่ยนะคะถ้าหากว่าครอบครัวของคนไทยอยากจะสอบถามติดตามความคืบหน้า
นอกจากที่ศูนย์ประสานงานที่เป็นศูนย์กลางแบบนี้ค่ะ
บางคนอาจจะไม่สามารถเดินทางไปได้ใช่ไหมคุณวิมลวัน
สามารถโทรศัพท์ไปถามมีเว็บไซต์ที่เป็นทางการของกัมพูชา
หรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลกันได้ที่ไหนบ้างอะคะ
มีการประชาสัมพันธ์หน่วยงานตรงนี้
ผ่านทางด้านกรมประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสะแก้ว
ว่าสามารถที่จะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างได้
แต่ที่แน่แล้วเนี่ยที่ยืนยันมามีคนเจ็บหนึ่งร้อยแปดคน
แล้วก็มีสาหัส สี่สิบหก คนนะคะ เล็กน้อย หกสิบ
กระจายไปยังโรงพยาบาลต่างแล้ว
อยากจะให้ญาติญาติได้ตรวจสอบที่โรงพยาบาลต่าง
ที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะคะว่าญาติของท่านเนี่ย ไปถึงที่โรงพยาบาลหรือยัง
เพราะว่าภายในตัวอาคารเขามั่นใจว่า
น่าจะมีคนติดค้างอยู่จำนวนมาก
ซึ่งตรงนี้ต้องรอเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะทีนี้คุณวิมลวันมิ้วขอถามนิดเดียว
ประเด็นนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาถาม
ตั้งแต่เรานำเสนอข่าวนี้เลยตั้งแต่ต้นนะคะ
อยากรู้ถึงระบบป้องกันอัคคีภัยของอาคารที่เกิดเหตุ

เวลามีไฟไหม้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในอาคารแบบนี้ค่ะ
การทำงานมันเป็นยังไงมันมีปัญหาขัดข้องตรงไหนไหมคะ
ทำไมมันทำให้เกิดเพลิงไหม้ที่โอ้โหลุกลามอย่างรวดเร็วและรุนแรงขนาดนี้
ได้สอบถามหัวหน้าชุดกู้ภัยที่เข้าไปภายในอาคาร
ทั้งอาคารแปดชั้นแล้วก็อาคารสิบแปดชั้น
ท่านก็ยืนยันกับดิฉันที่ฉันถามไปว่า
สอบถามเรื่องของระบบการการรักษาความปลอดภัย
เรื่องของอัคคีภัยหน่อยว่ามันทำงานไหม
ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าตอนที่กู้ภัยขึ้นไปในอาคาร
เปียกทั้งตัวนะคะนั่นหมายถึงว่าสปิงเกอร์ทำงาน
แต่อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ไฟที่ลุกโหมอย่างหนัก
เนี่ยดับลงได้เพราะว่า ไฟไหม้เนี่ยต้นเพลิง
เท่าที่สอบถามจากพนักงานที่ทำงานอยู่
ก็คือเกิดมาจากชั้นสองหรือว่าชั้นสาม
ทำให้ไม่สามารถที่จะทำให้ไฟอ่อนแรงลงได้ค่ะ

ตัวเลขบาดเจ็บที่คุณวิมลวันบอกว่าหนึ่งร้อยแปดคนเนี่ย
มันก็จะแบ่งเป็นบาดเจ็บสาหัสกับบาดเจ็บ
เล็กน้อยหรือว่าบาดเจ็บธรรมดา ทั่วไปอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ เล็ก น้อย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในขณะนี้อย่างน้อย
ถ้าเกิดว่าหยุดตรงสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยแปดที่บาดเจ็บ
รวมกันก็ประมาณร้อย
แล้วมีคนห้าร้อย ที่อยู่ในสามอาคาร ค่ะ
นั่นเท่ากับว่ายังหาไม่เจอสามร้อยกว่าอย่างนี้ฮะ

น่าจะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะกลับไปแล้ว

น่าจะมีส่วนหนึ่งที่ยังคงติดอยู่ในอาคาร

ก็เลยยังประเมินตัวเลขไว้ว่า
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยที่น่าจะอยู่ในสามอาคารที่เกิดเพลิงไหม้

เดี๋ยวต้องรอหาพรุ่งนี้ต่อในอาคารนะฮะ
ขอบคุณนะครับคุณวิมลวันครับขอบคุณครับ
ก็อย่างที่คุณมนต์วันรายงานนะพี่อุ๋ย

หรือว่าครอบครัวของคนไทยที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เขากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการประสานงาน

แล้วก็เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
การเดินทางก็อาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางไป

มันสำคัญมากสำหรับครอบครัวของคนไทย

การนำร่างผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทย

คือมันจะมีขั้นตอนการตรวจสอบ
ของทางเจ้าหน้าที่กัมพูชา
เมื่อยืนยันร่างของผู้เสียชีวิตได้แล้วอะค่ะ

ก็จะประสานไปที่กงศูนย์ไทย
และตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อเข้าไปตรวจสอบยืนยันเอกลักษณ์บุคคลอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งถ้ายืนยันแล้วพบว่าเป็นคนไทยจริงเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการทำ หนังสือ ส่งตัว เป็นหนังสือ ส่งตัวของ กัมพูชา ค่ะ มีตู้หนึ่งชุดตู้หนึ่งเออชุดแค่นั้น เอ
และหนังสือรับรองจากกงศูนย์ไทย
ถึงจะสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทย
กลับเข้ามาในประเทศไทยได้
ดังนั้นหมายความว่าก็จะต้องมีขั้นตอนตามนี้

ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินตอนที่คุณมนต์วันไปสัมภาษณ์นะคะ

ก็จะมีเสียงคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการนำร่างของผู้เสียชีวิตกลับมา
ก็อยากจะนำร่างกลับมาในเมืองไทยให้เร็วที่สุดนะคะ

เขาจะไม่เก็บศพไว้ข้ามปี
เขาก็อยากจะรับมาชาปนกิจให้เร็วที่สุด

นี่เหลืออีกสองวันจะขึ้นปีใหม่แล้ว

ท่านผู้ชมครับเราได้เจอกับหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งรอดชีวิตมาได้นะฮะ
เธอหนีตายมาจากชั้นสิบเจ็ดนะฮะ

เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้กาซิโนที่ปลอยเป็ดนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์น่ากลัวมากเพราะไฟไหม้ ตั้งแต่เที่ยงคืน
พอจะดับก็ปะทุขึ้นมาอีกทุกคนที่อยู่ด้านในโรงแรมนะฮะพา
กันหนีตายอย่างชุนละมุนวุ่นวายนาทีนั้นตัวเธอเองก็วิ่งหนีตายพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน
เธอก็หนีออกมาด้วยรถกระเช้านะครับ แล้วก็มีคนที่รอดชีวิตนะ
ที่หนีมาด้วยกันได้แล้วก็ปลอดภัยแต่บางคนเนี่ยทนรอรถกระเช้าไม่ไหว
ตัดสินใจกระโดดหนีตายลงมาก็มีแต่ตัวเธอตัดสินใจรอนะฮะ
คือเธอบอกเธอก็ไม่กล้ากระโดด แล้วรถกระเช้าก็มารับทันเวลาพอดีครับ ค่ะ
ที่ลงพื้นที่ไปนะฮะ ก็ไปเจอกับสองคนไทยที่รอดชีวิตนะฮะนี่เจออีกสองคนนะครับเธอทั้งคู่มีอาชีพเป็นดี
เจแล้วก็ เอ็ม ซี นะฮะเป็นพิธีกรนะครับหลังจากเธอบอกว่าเดินทางไปทำงานเปิดเพลงนะฮะที่คลับของโรงแรมชั้นสิบเจ็ดนะครับ ตามเวลาที่ขึ้นเวทีคือเที่ยงคืนพอ
เลยคืนที่ผ่านมานะฮะเธอบอกว่าหลังจากแต่งตัวเสร็จออกจากห้องพักชั้นสิบตอนห้าทุ่มห้าสิบแล้วกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสิบเจ็ด
ไปถึงเนี่ยปรากฏว่าได้กลิ่นแบบกลิ่นไหม้มาก่อนเลย แล้วก็มีกลุ่มควันออกมาจำนวนมากออกมาจากลิฟต์เลยนะฮะ
จากนั้นมีคนวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบนพร้อมกันแล้วตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ ส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่เป็นคนไทย
ตอนนั้นทุกคนวิ่งหนีตายกันอย่างอลละหมานคือควันเนี่ยมันพวยพุ่งออกมาทุกช่องทางของโรงแรมนะฮะเธอบอก ค่ะ
แล้วทีนี้เริ่มมองไม่เห็นแล้ว เริ่มสำลักควันกันแล้ว ที่สำคัญคือเธอยืนยันว่า ไม่มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ในโรงแรมเลยนะครับ
แล้วก็มีเสียงรอปภเนี่ยเขาไล่วิ่งตะโกนบอกบอกให้วิ่งออกไปทางนู้นทางนี้
ตอนนั้นผู้ประสบเหตุหลายคนที่อยู่รอบตัวเธอส่วนใหญ่เนี่ยจะมากันเป็นครอบครัวด้วยนะ
มีคนไทยมีเด็กมีผู้ใหญ่มีหมด
ก็พากันวิ่งหนีเธอเองเนี่ยฮะสองคนนี้นะฮะ

แล้วก็บันทึกคลิปวีดีโอไว้ด้วย

ผู้ประสบเหตุทุกคนก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ในพื้นที่ในตัวอาคารนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นหลายคนติดอยู่ข้างบนก็ร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสลดใจ

ขณะที่เพลิงก็ลุกไหม้กินพื้นที่ไปเรื่อย
ระหว่างนั้นเนี่ยทุกคนก็พยายามจะช่วยตัวเองด้วยการหาวิธีลงมาจากอาคาร
แต่เจ้าหน้าที่บอกให้รอก่อนให้รอก่อน
จนเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยมาถึงเนี่ยฮะ
คนที่วิ่งหนีตายขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าชั้นสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ
มีกลุ่มเพื่อนของเธออยู่ด้วย
ก็รอดชีวิตกันมาได้เกือบห้าสิบคน
ซึ่งทั้งสองท่านที่คุยกับคุณระวีการนะครับยืนยันว่าต้นเพลิงมาจากร้านอาหารชั้นสองของอาคารนะฮะ
ทั้งสองคนบอกว่าปกติเนี่ยเธอเคยมารับงานที่ปลอยเป็ดนะฮะ
แต่ที่โรงแรมแห่งนี้ที่เกิดเหตุเพิ่งมาเป็นครั้งแรกมาเป็นครั้งแรกนี่เจอเลย
ไฟมันคุมแล้วให้เราวิ่งหนีขึ้นพวกหนูก็วิ่ง
ทางหนีไฟไปทางนี้ทางนี้แล้วทุกคนก็วิ่งก็วิ่ง

ดาดฟ้าคือที่ทุกคนขึ้นไปรวม

ที่อยู่ชั้นดาดฟ้าทุกคนรอดกันหมดเลย

แล้วก็ลามไปที่ตึกอื่น

ของน้องเนี่ยนอกจากโชคดีรอดชีวิตมาได้
ก็โชคดีหน่อยที่คนจ้างงานให้ไป
ที่โรงแรมที่เกิดเหตุที่ปลอยเปรตเนี่ย เขาบอกเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเรื่องความเสียหายต่างๆให้หมดเลย
อุปกรณ์คอมพิวต้งคอมพิวเตอร์อะไรที่ต้องใช้ในการทำงานเนี่ยมันพังเสียหายอยู่ในเพลิงไหม้มันเอาออกมาไม่ได้อะ ค่ะ

ก็ มันเป็นโศกนาฏกรรมจริงๆนะคะพี่อุ๋ยคือเราก็ต้องให้กำลังใจทางครอบครัวของผู้ที่ประสบเหตุด้วยในตอนนี้
แต่มันมีอีกหนึ่งคำถามที่คุณผู้ชมถามมาต่อเนื่องเลย
ถามว่าแล้วเจ้าของเจ้าของของจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นใคร
เพราะว่ามีรายงานข่าวว่าเจ้าของเนี่ยเป็นอดีตนักการเมืองชื่อดังในประเทศไทย
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบข้อมูลมาให้คุณผู้ชมนะคะก็จะพยายามหาคำตอบมาให้
แล้วก็ได้ใบอนุญาตตลอดชีพนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข่าวอะค่ะว่าอดีตนักการเมืองชื่อดังของไทยคนนี้
ประกาศขายธุรกิจคาซิโนที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาสองแห่ง ในราคา หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท
ใช่ค่ะก็คือจุดที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมไฟไหม้นี่แหละค่ะ
เลือกใช้บริการเป็นอันดับต้นๆ เพราะว่าอยู่ใจกลางปอยเปตเลย ที่ประเทศกัมพูชาค่ะ
ก็ขอยืนยันว่าทีมข่าวของเราตรวจสอบให้ว่าก็จริงนะคะมีชื่อของอดีตนักการเมืองชื่อดังของไทยเป็นเจ้าของจริงๆ
แต่เขาขายไปแล้ว ประกาศขายใช่ไหม เขาประกาศขาย แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนซื้อหรือยังนะแต่เห็นประกาศขายนี่นะคะเมื่อปีหกสี่
ปีที่แล้วนี่เอง ก็ต้องหาคนที่เป็นเจ้าของมารับผิดชอบนั่นแหละความสูญเสียมันโอ้โหทั้งเจ็บทั้งตายอะ นี่ยังหากันไม่เจออีกเยอะนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ อืม